เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้มาเรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่ตลาดนัดรถไฟรัชดา
พบกับสปาเกตตี้เจ้าแรกในตลาดรถไฟ ต่อด้วยบะหมี่จอมพลังชามใหญ่ยักษ์ที่ขายดีมานานกว่า ห้า ปี
เตี๋ยวต้มยำกุ้งรสเข้มข้นและปิดท้ายด้วยบูแดจิเกมาม่าหม้อไฟเกาหลีที่ขายดีแบบสุดๆ
แล้วพบกันวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า